มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เลือกฟิตเน่ คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่
อายุสิบหกกำลังวัยรุ่นเลย
เพื่อนสนิทของคุณอยู่ดีก็หายตัวไป
มารู้อีกทีตอนหลังว่า

มีวันหนึ่งครับ แม่ของเขาเนี่ยโทรมาที่ผม

เด็กเกเลทั่วไปผ่านไปประมาณสักปีถึงสองปี
ก็ไม่เคยมีใครรู้ข่าวเลย

เริ่มมีเพื่อนแต่ละคนเนี่ยนะครับเริ่มเห็น
บ้างขับรถสวนกันบ้าง นะครับบางทีก็เห็น ยืนซื้อข้าวบ้าง

เขา ทำข้าวแกง

ก็คือจะยกข้าวแกงไปแล้วก็ขับไปส่ง
ก็ต้องผ่านซอยซอยหนึ่งที่เขาลือกันว่าผีดุมากเนี่ยครับ
ซอยซอยนี้ครับในในถิ่นฐานบ้านเกิดผม
ผมผ่านซอยนี้ประมาณตีสี่กว่า
หางตาก็คือเห็นเขายืนอยู่

ใช่ครับเอ๊ะมันเอ๊ะเตอเพื่อนเรานี่หว่า
ก็เลยเลี้ยวเลี้ยวรถวนกลับไปดูนะครับ
เขาก็ยืนแบบ งงอะฮะ

คือใส่เสื้อเสื้อเชิ้ต

ผมก็ถามว่าเอ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย

แล้วเขาก็เหมือนแบบจะรู้สึกตัวว่าเราคุยด้วย

ใช่ครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่า มาทำอะไร แต่เขาจำคุณได้

เฮ้ยแม่ตามหาทำไมไม่กลับบ้าน
กลับไม่ถูก เขาก็เหมือน

เขาจะแบบมองลอย

ก็แยกย้ายกันตรงนั้นครับประมาณสี่ปีให้หลัง หลังจาก นั้นนะครับ อืมอืม
ผมจำได้ว่าผมเนี่ยจะต้องไปเกณฑ์ทหาร

ถ้าจับได้ใบดำเนี่ย

จริงปรากฏว่าปีนั้นผมได้ใบดำ

จะไปบวชทีเนี่ยโอ้โหอยู่วัดเป็นเดือนครับ

ทีนี้แม่ผมนะครับก็โทรมาที่ผม
บอกว่าวันพระเนี่ยมันเป็นวันพระใหญ่

ช่วยออกจากวัดมาช่วยแม่ส่งข้าวแกงหน่อย
ผมก็คว้ามอไซคู่ใจ

ผ่านปุ๊บคราวนี้เห็นเลยครับว่าเขายืนอยู่

ชุดเดิมฮะ ใช่ครับ ชุดเดิมเลย

หน้ามันแบบคงเดิมมากเลยครับ
ผมก็คำแรกที่เขาทักผมมาเนี่ย
เขายิ้มเลยนะครับจะบวชเหรอ
ตอนนั้นผมงงมากนะครับคือรู้ได้ไงวะ
เพราะว่ามีในบ้านผมเท่านั้นที่รู้
เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่บ้านได้ไหม

แต่ตอนนั้นเราเราเริ่มวันเขาแล้ว
เพราะว่าสีหน้าเขาเนี่ยแบบมันพูดไม่ถูกครับ

ก็ลอยลอยบ้างครับแต่แต่คราวนี้มันเหมือนกับว่าเขา

ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นมาอีกวันหนึ่ง
บ้านผมนะครับเป็นมันเป็นบ้านที่ทำข้าวแกงตลอดเวลา
แล้วห้องผมเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นห้อง
เด็กต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นเป็นห้อง
ฉะนั้นใครจะเข้าออกสบายมาก
ระหว่างที่ผมหลับอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่ามีคนมายืนบังทีวีผม
เพราะว่าผมจะนอนเปิดทีวีนอนนะครับ
ลืมตาขึ้นมาตอนนั้นประมาณสักตีตีสองกว่าได้ครับ
ลืมตาขึ้นมา เห็นเพื่อนผมคนนี้แหละฮะ
เตอร์ครับผมยืนอยู่ปลายเตียงแล้ว

ครับผมยืนกอดอกมองผมอย่างนี้ครับ
แล้วชุดเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเดิม
ใช่ครับผมตอนนี้ผมแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะแบบมันหลอนจังเลยวะ
มันถามว่าเออเนี่ยนอนด้วยได้ไหมผมบอกเออนอนเลย
พอเขาล้มตัวลงนอนได้ครับ เขาเริ่มร้องไห้
แต่ร้องแบบอะไรอวรนะครับ แบบโอ้โหหนักเลยครับพี่หนุ่มคือแบบ กระซิกกระซิก
ผมก็บอกว่าเออเนี่ยแม่ตามหานะทำไมไม่ทำไมไม่กลับบ้าน
บอกมันเข้าบ้านไม่ได้ คำนี้ฮะผมเริ่มเอะ
คือทำไมถึงกลับบ้านไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยทะเลาะกับพ่อแม่หรือเปล่า

ผมก็นอนนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทรงที่บ้านนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอผมผมนอนให้ผมนอนหันหลังให้เขานะครับ
เขาอยู่ดีเขามานอนกอดผมพี่มดดำนอนกอดนะฮะ

แต่ความรู้สึกก็คือเขาไม่ได้นอนกอดเราด้วยมือเดียวนะครับ
เขานอนกอดเราด้วยสองมือโอบอย่างนี้ เฮ้ย
แต่ความรู้สึกที่เราสัมผัสจากเขานะครับคือเขาเหงา
เขาไม่มีเพื่อนเขาโดดเดี่ยวคือ ทุกๆอย่างแล้วมันก็เริ่มร้องไห้ อยู่คนเดียว
จนกระทั่งผมก็หลับไปตอนไหนก็ไม่ทราบ
ประมาณสักตีสี่แม่ผมมาปลุก
บอกหมีตื่นแล้วเดี๋ยวแม่จะไปช่วยขนข้าวแกงหน่อย
พอตื่นมาเอ้าไม่อยู่แล้วฮะ ไปแล้ว เออ
แต่ทิ้งร่องรอยของเศษดินเศษกิ่งไม้แห้ง
เศษคราบขี้โครนอะไรอย่างนี้เต็มที่นอนผมมาเลย
แม่ผมถามเอาใครมานอนด้วยเนี่ยทำไมมันสกปรกอย่างนี้

กูเดินผ่านไปผ่านมาห้องมึงเนี่ยไม่เห็นไม่มีใคร

จนกระทั่งนะครับผมก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับคุณแม่ของเขาฟัง

แม่เขาก็เอ๊ะมันมันหายไปไหนของของมันนะนะครับ

มีคนเอาทองนะครับเป็นเป็นแหวนทอง สลักนามสกุล อืม

คือแม่เขาตามหาลูกเขาก็คือไปเที่ยวบอกร้านทองว่า
ถ้ามีใครเอาแหวนนามสกุลนี้ไปขายเนี่ยมาบอกเขาทิ้ง
ปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งที่ทำงานเทศบาลเนี่ย
เขาเจอแหวนเนี่ยตกอยู่ในบ้านล้าง

แล้วก็พากันไปหาปรากฏว่าก็ไม่เจอ
ไม่เจออีก ไม่เจอนะครับแล้วสุดท้ายก็

สุดท้ายก็ไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับ
ก็ท่านก็กำลังกวาดลานโบสถ์อยู่
แล้วท่านแล้วแม่ของเจ้าเตอเนี่ยก็ถาม
บอกว่าช่วยดูลูกอีฉันทีนะครับ
หลวงพ่อท่านก็ถามชื่อนามสกุล

ท่านก็เอาเอามือเนี่ยนะครับ
ป้องมองฟ้าเหมือนมองหาใครสักคนนะครับ
มองแล้วเขาก็พูดว่า

แล้วหลวงพ่อท่านนี้ท่านบอกแม่นมากเลยนะครับมันอยู่เนี่ยใต้ต้นขนุนลองไปดู ใต้ต้นขนุน จุดอ่ามันจะเป็นบ้านร้างครับแล้วตรงนั้นเขาจะลือว่าผีดุจะไม่มีใครกล้าเข้าไป อ่าไม่ใช่ครับถ้าถ้า ใต้ต้นขนุน ตรงไหนจุดไหน ตรงนั้นคือตรงที่คุณไปเจอเขาป่ะ
ผมเจอเขาเนี่ยคือหน้าซอยทางเข้า ใช่ครับหน้าซอยทางเข้า หน้าซอยทางเข้า แต่ที่เขาถูกฆ่าตายเนี่ยเขาไปถูกฆ่าตายอยู่ข้างใน ไปขุดในนั้น เป็นยัง นั่นอะ อยู่ข้างใน ไปขุดในนั้น

คือเขานอนแบบเขาขดอยู่อย่างนี้ครับ
คือสืบสาวแล้วเรื่องไปสืบไปสืบมาคือเพื่อนของเขาเองนั่นแหละครับ

หวังจะเอาทองที่ที่ที่อยู่ในคอเนี่ย
แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตกใจมากที่สุดครับ
คือผมโทรไปบอกแฟนเขาแฟนเก่าเขา นะครับ
เออเนี่ยช่วยช่วยมางานศพเตอหน่อย
เขาบอกว่า พี่อย่ามาอำหนูเลย
มันยังไม่ตายหรอกผมก็เอ๊ะมันตายแล้วจริง
บอกพี่อย่ามาโกหกหนูเลยเมื่อคืนมันยังมา
จริงตอนนั้นคือแบบผมหูวิ่งไปเลย
บอกพี่จริง หนูไม่เชื่อ
ผมก็เลยถ้าไม่เชื่อเนี่ยมาให้ไวเลยแล้วกัน
พอเขาขี่มอไซค์มาครับ

ยังไม่ทันเห็นรูปตั้งงานศพยังไม่เห็นโรงศพเลยครับ
เห็นว่าที่วัดมีงานแล้วมีเพื่อนอยู่
เท่านั้นแหละครับ รถมอไซคลิ้งนั้นเลยครับผม
ก็ถามว่าเอ๊ะผมจะลองเชิงครับ

เกงยีนขาเดฟพี่ เสื้อ เสื้อ

ก็เป็นชุดลายลายสีชมพูคาดดำ

คือหลังจากนั้นมาเราเราถึงรู้ว่า

คือจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันมันถูกฆ่า

บางทีเนี่ยนะครับขับรถสวนกันไปสวนกันมา

เขาไม่อยู่แล้ว นะครับ โอ้โห ยังไม่จบ

ผีทุกคน จริงไหม

อย่าบอกว่าตายอีกนะ ตายครับ
ตื่นมาดูร้านเนี่ยโอ้โหเด็กมันกินขนมเละเทะหมดแล้วเนี่ยจะเจ๊งแล้วนะ หมีลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเจ๊ตามไป

เท่านั้นแหละฮะมืออีกข้างหนึ่งครับ
ก้องก้องก้องก้องพี่สวยนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
พี่สวย คุยกับผมหน่อยดิ

ตรงๆอย่างนี้เลยแล้วเขาแบบ สติแตกอะครับ